ฮ่องกงเนี่ยเขาเปิดประมูลเพชรสีฟ้า สวยใหญ่น้ำหนัก สิบ กะรัตเลยทีเดียว
สีน้ำเงินน้ำหนัก สิบจุดหนึ่งศูนย์ กรัตเอามาแสดงให้สาธารณชนได้ชมก่อน
ที่เขาจะเปิดประมูลเพชรรูปไข่เม็ดใหญ่เม็ดงามนี้ในวันที่ ห้า เมษายนค่ะ
เขาคาดการณ์ว่าเพชรเม็ดนี้เนี่ยน่าจะขายได้ในราคาประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
คิดเป็นเงินไทยก็แค่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
เพชรเม็ดนี้ถือเป็นเพชรสีน้ำเงินที่มีเฉดงดงามและหายากมาก
เป็นเพชรสีน้ำเงินรูปทรงไข่และใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการประมูลมาเลย
เม็ดนี้ถูกค้นพบครั้งแรกก็ที่เหมืองเพชรในแอฟริกาค่ะ
มีการนำไปเจียรนัยอย่างประนีตงดงามที่ลอนดอนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งถ้าพูดถึงเพชรสีน้ำเงินที่เคยถูกประมูลครั้งหลังสุดเนี่ย
ก็คือเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย
เม็ดนั้นประมูลไปในราคา หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า สองร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากจะประมูลแหละ ตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกง ห้า เม